ก็ส่งไป ก็ส่งไป เออแล้วก็เด่นตรงไหนอะ เราจะมี เราจะชูเด่นกว่า
โทษนะครับ ไม่ใช่ ที่เขาเสนอกันมาเขาเด่นตรงเก่งตรงไหนเขาเด่นตรงไหนกัน
ธุรกิจ ประเทศไทยประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ
ว่า พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ว่าคุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจเขาบอกว่าประเทศชาติ ประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ ว่าชอบพลเอกประยุทธ์วิจารณ์ท่านเศรษฐา ท่าน
ท่านเองท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะครับท่านท่านท่านท่าน
ท่านพูดอะไรเนี่ยเราผมเองผมก็มีวัยวุฒิน้อยกว่าท่านนะครับ
ประสบการณ์ของก็น้อยก็น้อยกว่าท่านผมคิดว่า
ท่านพูดอะไรมาเราผมผมผมก็ต้องฟังนะครับ
ไม่ใช่เศรษฐกิจหรือธุรกิจของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง

มีคณะกรรมการมีคนที่เก่งด้านเศรษฐกิจเก่งการเงิน
ทั้งหมดมันต้องมาคุยด้วยกัน ถึงเราถึงไม่ว่าใครจะเก่งกว่ากันอะไรสั่งไปแล้วมันไปไม่

ก็จะมาใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับ ก็ต้องถามผู้ใหญ่ในพรรคนะครับนะครับ
ว่าจริงแล้วการที่ผมมีบทบาทตรงไหนอย่างไรเนี่ยว่าเราจะอาจจะเข้ามาบ่อยขึ้นนะครับ
ถ้าเกิดเขาขอให้มาช่วยนะครับ
คงยังไม่ร้อยเขาคงขอค่อยเป็นค่อยไปไปก่อนนะครับก็ยังมีภารกิจอยู่
ก็จริงแล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันก็เป็นอะไรที่ที่เราต้องแบ่งสรรปันส่วนเวลาอยู่แล้วครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจ
ไม่ว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือบ้านเมืองทางด้านคำแนะนำมันมัน
มันเป็นเรื่องของการให้ให้การ balance พวกนี้อยู่แล้ว

ที่ ถึงเวลาแล้วที่ต้องมา ทำงาน การเมืองให้มันมากขึ้นนะครับ

เอาเอาทีละขั้นทีละตอนก่อนดีกว่าเพราะมันมี
ขั้นตอนในการที่ต้องทำงานหลายเรื่องนะครับ
ต้องให้เกียรติกับ สมาชิกพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ

เหมาะสมแล้วก็อยู่กับพรรคมายาวนานนะครับ